ที่สามสิบมิถุนายนย้ำอีกแล้ววันเกิดผมเอง
แต่ว่าวันพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคม
คุณแม่ วันสำคัญใช่ไหม ค่ะ อุ้ยเปิดเทอมแล้วค่ะ
นอกจากจะเป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลยังเป็นวันเปิดเทอมเปิดโรงเรียนของหลายคนด้วย
เออเอาพอเปิดเทอมแล้วยังไง
น้องหนูใครผมยาวรีบไปตัดผมนะเพราะพี่ตำรวจเขาใจดีตัดผมให้
อ๋อเหรอ นี่ภารกิจของผู้พิทักษ์สันติราชจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ

แล้วนี่รุ่นใหญ่ก็มาพลตำรวจตรีชาคริสสวัสดีผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเทรามาพร้อมกับคุณระตินทร
สวัสดีก็เป็นคุณนายของท่านผู้การ
ก็เป็นประธานชมรมแม่บ้านตำรวจด้วย
มาร่วมกับตำรวจอีกสามโรงพักเลยนะ
จัดแน่นจัดเต็มครับเป็นโครงการจิตอาสาตัดผมเพื่อน้อง
วันนี้ลงพื้นที่กันที่ชุมชนเกาะไร่
ซึ่งเป็นชุมชนพี่น้องอิสลามนั่นเองนะครับ
ดูแล้วโอ้โหแต่ละคนนี้นะพอไม่ได้ใส่เครื่องมงเครื่องแบบ
คือต้องมาตัดผมกันหน่อยเพราะพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว
ถามว่ามาตัดผมแบบนี้คิดกระตุ้งกระตังเปล่า

น้องหนูพอได้รับการตัดผมได้ทรงผมใหม่ไปแล้ว

ไม่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่เหลือแหว่งตัวนะ

แกล้งเลย
คือคนถามอะยังจะอุตส่าห์ไปถามอีกนะ
โอ้ย คนตอบ ก็ แหมรักษาน้ำใจ ชอบไหมชอบ ไหม
เด็กเขาก็พูดมาโอ้โห

ดูสภาพเอาเถอะ ยังจะถามอีก

ยังไงซะก็เขาไม่ใช่ช่างตัดผมอาชีพอะเนาะ

ถูกต้องจริงแล้วเด็กก็ต้องตัดผมให้ถูกระเบียบนะคะ
เดี๋ยวเนี่ยปิดเทอมไปไว้ผมเนี่ย

เดี๋ยวปิดเทอมค่อยว่ากันใหม่เนาะ